อดีตสสราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์นายทวีไกรคุปได้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ที่สถานีตำรวจภูธรสวนพึ่งหลังจากใช้ปืนยิงสุนัขเพศเมียหน้าร้านสะดวกซื้อ
โดยอ้างว่าตัวเองนั้นถูกสุนัขรุมกัดค่ะก็เลยยิงเพื่อป้องกันตัว
นายทวีไกรคุปอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัย
ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะที่สถานีตำรวจภูธรสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
หลังก่อเหตุยิงสุนัขตายที่หน้าร้านสะดวกซื้อวานนี้ค่ะ
พันตำรวจเอกภัคพลเล็กท่าไม้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้ง
บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ให้ชุดสืบสวนติดตามตัวมาสอบสวน
ซึ่งรายละเอียดนั้นก็ทราบว่านายทวีถูกสุนัขกัดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
และด้วยความโมโหเดินไปหยิบปืนที่อยู่ในรถยิงสุนัขไปห้านัด
ส่วนข้อกล่าวหานั้นมีอยู่สามข้อหานะคะคุณผู้ชมคือพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะและผิดพระราชบัญญัติทารุณกรรมสัตว์ตามมาตรา ยี่ส
นายทวีบอกว่าช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมากำลังจะนำเงินสดไปฝากที่ธนาคารแห่งหนึ่งค่ะ
แต่ว่าจู่ๆสุนัขก็วิ่งมากัดที่น่องขวา แล้วก็มีสุนัขอีกสามตัวกำลังจะวิ่งเข้ามากัดด้วย ก็เลยป้องกันตัว
แต่ว่าสุนัขทั้งหมดก็ยังพยายามจะเข้ามารุมนะคะ ก็เลยเดินไปที่รถคว้าปืนยิงสุนัขตายไปหนึ่งตัว
ก็ออกมาขอความเป็นธรรมจากสังคมค่ะ บอกว่าทำไปก็เพราะป้องกันตัวเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับขอโทษกลุ่มคนรักสัตว์ที่สร้างความไม่สบายใจให้นะคะ
เพราะว่าเกิดขึ้นหลังจากถูกสุนัขกัดแล้ว ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการจัดสวัสดิภาพสัตว์หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบ ค่ะ